ดูเรื่องราวของสัตว์ป่าอย่างช้างนี่แหละช้างป่านี่น่ากลัวนะคุณ
นะแล้วยิ่งถ้ามันมากันเยอะแล้วก็โอ้โหบอกเลยนะว่า
ต้องหนีให้ไกลเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูคลิปคลิปนี้นะครับ
มันไปเจอกับคนเข้าอารมณ์เสียช้างป่าอารมณ์เสียมันน่ากลัวขนาดไหนเอาไปดูครับ
เจอย่าออกไป เจอย่าออกไปนะเจนะ เห็นไหมเขาชะงักแล้วเจถอย เจถอย
นี่ไงแปลนมาแล้วแปลนมาแล้ว นี่ไงคือเป็นคลิปภาพของช้างป่ากว่าสามสิบตัวนะครับ
ตอนแรกมันก็ไปตามทางของมันดีๆแหละแต่มันก็ลงมาในเขตพื้นที่ของชาวบ้านที่เขาทำสวนผลไม้อยู่
คือมันมากินผลไม้ที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้ มันกำลังจะย้ายไปอีกที่หนึ่งก็พากันไปเป็นโขลง
พากันไปเป็นกลุ่มของมันอย่างนี้นี่แหละตามธรรมชาติแต่ มันสังเกตเห็น เห็นคนกำลังถ่ายคลิปมัน
มันก็คงสงสัยถ่ายทำไม ทำอะไรถ่ายทำไมถ่ายเหรอถ่ายเหรอ คนทำอะไรอะ
วิ่งเข้าใส่อย่างนี้แล้วมันมากันเป็นโขลงอะ ด่าหน้ากันมาหมดเลยเนี่ยนะ
กว่าตัวครับเหตุการณ์เกิดที่หมู่บ้านเขาใหญ่ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ของเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เป็นช่วงที่โขลงช้างป่ากำลังพากันเดินกลับเข้าป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาอ่างฤาไน
หลังจากออกมาหากินในสวนผลไม้ของชาวบ้านบริเวณนี้คือมันทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าช้างป่ามันมองนะมันมองเห็นชาวบ้านเนี่ยกำลังยืนถ่ายคลิปอยู่
คือยืนอยู่ในระยะที่ค่อนข้างอันตรายนะ ต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้ ค่ะ
แล้วถ้าใกล้แบบนี้ช้างป่ามันสงสัยขึ้นมาแล้วมันคิดว่าการที่มีคนอยู่ใกล้
มันอาจจะสร้างอันตรายให้กับโขลงของมันแล้วก็สภาพการมันจะเป็นอย่างนี้

ถูกต้องครับถูกต้องคนถ่ายคลิปทำไงอะ

รอก็บ้าแล้วนั่นแหละครับก็คือนางสาวอภาพรภูลสวัสดิ์เจ้าของคลิปเธอเล่าว่า
ช่วงนั้นเนี่ยกำลังไปเก็บน้ำยางพาราแล้วก็เห็นโขงป่ากว่าสามสิบตัวเนี่ยเดินผ่านกระท่อมที่พัก
กับลูกชายก็หยิบมือถือขึ้นมาจะมาถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้อะครับ
กลับมาเขาก็เดินจะผ่านไปแล้วค่ะ แต่บังเอิญเขา
ไม่เห็นลูกชายยืนออกมาถ่ายรูปอยู่ถ่ายวีดีโออยู่เขาก็เลยเหมือนป้องกันตัวเขาก็เลยวิ่งเข้าชาร์จ
ค่ะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวค่ะ พอเขาวิ่งเข้ามาแล้วทำไงครับ ก็ถอยค่ะก็ไปซุกตัวแอบตัวอยู่ในขนำ
ขณะที่เจ้าของสวนขนุนในพื้นที่แถวนั้นคือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นที่นี้
นายเจียดจำนงรัตนะนะครับ ก็เล่าว่าช้างป่าเนี่ยมันลงมาหากินในสวนขนุนสองวันติดแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องตามธรรมชาติของมันนะ พอมันอิ่มมันจะพากันกลับเข้าป่าไป
อยากฝากเตือนนะหากว่าพบช้างป่าแบบนี้ขอนะครับขอให้อยู่ห่างๆเอาไว้
อย่าได้เข้าไปใกล้หรือห้ามไปไล่มันเด็ดขาดครับ
เขามาจะมาทำอะไรหรอกกระดิกหูฟังเราเนี่ยพูด

กินอิ่มแล้วก็ไปบางทีมันกินมาแต่สองทุ่มตีห้าถึงกลับนอน
กินอิ่มนอนลงไปกินน้ำในสระผม เนี่ยสระผมหลังบ้านเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำอะไรเขาปล่อยเข้าไปนะครับเราอย่าไปไล่อย่าไปอะไรเขาปล่อยเขาเดิน
เขาจะเดินธรรมดาเขาเขาจะเดินตามทางเขา
นี่ไงเขาจะมีทางของเขาอย่าไปรบกวนเขา
รบกวนเขาเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายแบบนี้
คือทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
เคยมีคำเตือนว่าหากพบช้างป่าห้ามส่งเสียงดังรบกวน
หรือว่าไปไล่ช้างเพราะอาจจะทำให้ช้างโกรธ
อย่างที่ผมบอกอารมณ์เสียโกรธขึ้นมามันตกมันนะ
ใช่มันมีวิธีสังเกตเวลาช้างมันโมโหนี่คือหูมันจะตั้ง
มันจะไม่กระดิกหางนะคุณผู้ชมมันจะอยู่นิ่ง

นั่นคือวิธีการสังเกตแต่ผมแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปสังเกต
คุณพยายามทำตัวให้อยู่ไกลกับช้างป่าพวกนี้เอาไว้
เพราะคุณไม่มีทางเดาอารมณ์มันได้ว่ามันอารมณ์แบบไหน
ช้างป่าก็คือช้างป่า สัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะคะถูกต้องครับ
ยังไงระมัดระวังทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
ยังไงซะเจ้าหน้าที่เขาก็มองเหตุการณ์นี้เนี่ย

จะต้องทำสัญลักษณ์หรือว่าทำทางกั้น
ให้มันชัดเจนกว่าเคยชัดเจนกว่าเดิม
เพื่อที่คนนั้นที่เข้าไปแถวนั้นจะได้ไม่ไปพลุกพลาดวุ่นวาย
กับทางเดินของช้างใช่จะได้เป็นที่ของเขา
ที่คนกับที่ช้างนะอยู่ร่วมกันได้นะคะ